มาดูเรื่องราวของเด็กผู้ชายใจหล่อคนหนึ่งนะฮะ
เขาถูกต่อยหน้าเขียวช้ำมา

ไปทำอีท่าไหนให้สาวต่อยนะเนี่ย

เมา เฮ็ดหยัง ครับ อารูปครับ
Mau. ครับ Mak nak video.
ยังมา แต่ผู้หญิงอัดครับ เป็นหยังคือไปโดนผู้หญิงอัด บ่ฮู้ครับ บ่ครับ จีบผมก่อนครับ เธอไปแกล้งเขาจี เอาแล้วเขาก็อัดเธอ เอาเธอก็ไปเฮ็ดคืนสั่น ลูกผู้ชายมาทำร้ายผู้หญิง โอ้ย

อยากรู้ว่าไปทำอะไรโดนเขาอัดมา เออ

เขาใครฟังแล้วแบบเหมือนเรานะแบบโอ้โห

คลิปนี้เป็นนักศึกษาฝึกงาน
ฝึกสอนที่โรงเรียนบ้านลาดใต้

เมื่อครูถามถึงสาเหตุรอยช้ำที่ใบหน้า
แล้วสิ่งที่ได้คำตอบจากปาก

เรื่องของเรื่องคือไปจีบผู้หญิงก่อน

เด็กผู้หญิงต่อยกลับมาแก้มเขียวเลย

แค่นี้เอง เอามือตบอกด้วยนะตอนพูด

หลายคนก็ชื่นชมน้องเมาส์แหม่ใจหล่อเหลือเกินนะครับ
ยังพูดเพราะด้วยมีครับทุกคำเลย

เรียนเก่งด้วยที่สำคัญน้องเมาส์เป็นหัวหน้าห้องด้วยนะครับ

อาจจะแบบกลับมาขอโทษก็ได้
อาจจะมีผู้หญิงคนอื่นมากกว่าคนนั้นก็ได้

เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ที่โตแล้วได้ดูคลิปนี้เหมือนกันเนาะ